ดราม่าคุณผู้ชมคือคุณยายบุญเกิดเนี่ยท่านท่านจากไป
ครอบครัวก็อยากจะให้ทำการเผาโดยเอาอดีตสับปะเหลอของวัดแห่งหนึ่งเนี่ย
ครับ มาทำพิธีให้แต่ต้องย้ำว่าเป็นอดีตสัปเหร่อนะ

วัดไม่ให้ วัดบอกเดี๋ยวมันทำให้เตาเผาเนี่ยมีปัญหา อ้าว
เป็นเรื่องเป็นราวเลยคุณผู้ชมเพราะว่าครอบครัวนี้โพสต์ลงเฟซบุ๊กบอกว่า
ตายแล้วจะเผาทั้งทียังยากวัดที่อยู่ก็เผาไม่ได้
ต้องยกโลงขึ้นรถไปเผาวัดอื่นครับ เรื่องราวเกิดขึ้น สิบเจ็ด เมษายน
โดยครอบครัวของคุณยายบุญเกิดผู้ล่วงลับวัยแปดสิบเอ็ดปีเนี่ย
ก็มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเจ้าฟ้าอำเภอเสาให้ที่สระบุรี
แต่พอถึงเวลาชาปนกิจปรากฏต้องไปประกอบพิธีที่วัดอื่นครับ
แล้วก็เผาทำบุญกระดูกเรียบร้อยแล้วด้วย ลูกชายของยายบุญเกิด
อย่างคุณวุฒิชัยอายุห้าสิบเจ็ดปีเล่าให้ฟังว่า
สาเหตุที่ทางวัดเจ้าฟ้าไม่อนุญาตให้เผาร่างคุณแม่บุญเกิด
เพราะเขาเองเนี่ยขอให้อดีตสับปะเหลอของวัดที่ชื่อว่านายเจริญ
ที่รู้จักมาคุ้นกันมาทำพิธีให้แต่วัดเจ้าฟ้าไม่ยอม
เพราะมองว่า อดีตสับปะเลอคนนั้นน่ะเป็นคนนอกไปแล้ว
เดี๋ยวจะมาทำให้ระบบเตาเผาของวัดมีปัญหาครับถึงแม้ว่า
นายเจริญอดีตสับปะเหลอจะเคยทำงานที่วัดเจ้าฟ้ามาก่อนก็ตาม
คุณวุฒิชัยบอกเขาเองก็ไม่ได้ติดใจหรือโกรธเคืองใครนะ
แต่เป็นลูกหลานที่เอาไปโพสต์ลงโซเชียลเพราะโกรธแทน
ซึ่งคุณวุฒิชัยเองก็อธิบายให้ลูกหลานฟังไปแล้วแล้วก็
เคลียร์กับทางวัดจบไปแล้ว แล้วก็ขอให้ลบโพสต์ทิ้งไปแล้วด้วยครับ ฟัง
วุฒิชัยลูกชายของคุณแม่บุญเกิดหน่อยฮะ ทายกเนี่ยเขาบอกไม่ให้เผาถ้ามึงเอาสับเปลือคนนี้มา
เผาไม่ได้ห้ามเผาก็คือ
ประจำวัด ใช่ครับผม ใช่ เป็นของคนวัดคนที่วัด เขาบอกไหมมีความกังวลหรือเป็นห่วงเรื่องอะไรไหมครับพ่อ ที่เขากลัวก็คือ
เรื่องเตาจะพังอะไรอย่างเงี้ย ใช่เขากลัวจะหลายมือ เพราะว่าเดี๋ยวจะหลายมือ

ผมไม่ค่อยอยากจะมีปัญหาอะไรกับใครครับ

ส่วนวัยวัชกรของวัดเจ้าฟ้าอย่างนาวาโทสมศักดิ์เนี่ย
บอกว่าที่ไม่อนุญาตให้อดีตสับปะเหลอมาทำพิธีให้
ก็เพราะว่ากลัวจะทำให้เตาเผามีปัญหาอย่างที่บอก
แล้วอดีตสับปะเหลอคนนั้นเนี่ยชอบทิ้งงาน
อ้าวอันนี้วัยวัจกรของวัดเจ้าฟ้าท่านบอกนะ
บอกว่าชอบทิ้งงานไม่เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย
เคยถึงขั้นทิ้งโรงเย็นไว้ไม่เก็บเข้าที่
แล้วพอไปต่อว่าเนี่ยอดีตสับปะเหลอคนนั้นก็โกรธ
ไม่มาทำงานซะอย่างนั้นถึงขั้นลั่นวาจาว่า
จะไม่มาทำงานที่วัดนี้อีกนั่นอดีตสับปะเหร่อท่านลั่นไว้

ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีการไปโพสต์ลงในโซเชียลครับ
วันนั้นผมไปประชุมแล้วเขามีงานศพเขาเผาแล้ววันนี้เช้าวันนี้ทำบุญเจ็ดวัน ผมก็ไปประชุมวันศุกร์ผมกลับมาผมก็ขึ้นไปดูศาลา ปรากฏว่าโรงเย็นมันยังไม่เก็บเข้าที่ ผมก็เจอมันตอนหลังเจอมันก็ว่ามันมันทำไมโรงเย็นไม่เก็บเข้าที่ว่าไปทิ้งไว้งั้นไง มันโกรธให้ผม นี่ก็ฟังความมาเกือบครบแล้วนะคุณผู้ชมฮะ ทั้งฝั่งของ อ่า

ครอบครัวของยายบุญเกิดใช่ไหมแล้วก็ฝั่งของวัด
ทีนี้อดีตสับปะเรอล่ะ อดีตสับปะเรออย่างนายเจริญ
อายุห้าสิบสองปีครับก็เล่าให้ฟังว่า
ตัวผมเองเนี่ยสนิทกับเจ้าภาพก็คือฝั่งของครอบครัวยายบุญเกิด
ฝั่งนั้นก็เลยขอให้ผมเนี่ยมาทำพิธีให้แต่เรื่องที่ไปโพสต์ลงโซเชียล
อาจจะลงรายละเอียดไม่ครบครับมันก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมา
แต่ตอนนี้ทุกอย่างลงเอยด้วยดีแล้วนะเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
เจ้าอาวาสวัดก็เชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาหารือกัน
โดยคุณเจริญอดีตสับปะเรอก็ไปขอโทษทางวัด
แล้วก็ขอโทษวัยยาวัชกรของวัดจับมือกันจบปัญหานี่

จบปัญหาดราม่าสางปัญหาคาใจเรียบร้อย
ทางวัดเนี่ยมีการให้คุณเจริญซึ่งเป็นอดีตสับปะเรอ
กลับมาทำหน้าที่ที่วัดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ได้สร้างปัญหาให้กระทบกับทางวัดเจ้าฟ้าอีกต่อไปครับ ครับ